เมนูต่อไปที่จะพาไปกินนั้นคือเมนูตะโก้
ทุกคนบอกว่าตะโก้ก็ธรรมดาไม่ค่ะธรรมดาเราก็ไม่นำเสนอสิคะ
ธรรมดาที่ไหนเพราะว่าตะโก้ร้านนี้เนี่ยมีไส้เยอะมาก
แล้วเป็นตะโก้ใหญ่ไม่ใช่ตะโก้เล็กนะ

ตลอดกินวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารไทย
อย่างขนมตะโก้กะทิสดสูตรโบราณคุณยายทองคำ
ที่เขาใส่ไอเดียเปลี่ยนขนมตะโก้หน้าตาเดิม
ให้ดูมีสีสันสดใสน่ากิน
แล้วมาแบบไซส์ยักษ์มีหลากหลายไส้ให้เลือกมากมาย
เราไปถามเจ้าของร้านดูดีกว่าครับว่าไอเดียนี้เนี่ยได้มายังไงครับ
เพิ่มแรงจูงใจในการซื้อของลูกค้าครับ
ราคาขายต่อชิ้น สิบสองบาทห้าสิบครับ
ลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ใครที่รักการทานขนมไทย

ยังถ่ายรูปเซลฟี่ไปอวดเพื่อนได้อีกด้วยนะ
ก็แหมสีสันมันเยาวยวนใจเสียเหลือเกินล่ะครับ
ใครอยากจะตามรอยความอร่อย

ที่ตลาดน้ำพันท้ายนรสิง

เฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ

คือเห็นแล้วเนี่ยนะมันเรียกน้ำลายให้มันไหล
โก้เนี่ยมันเป็นขนมไทยนะในสมัยก่อนใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีการนำไอเดียต่างมาประยุกต์
ให้ตะโก้มันดูมีสีสันสดใสน่ารับประทานยิ่งขึ้น

เปลี่ยนวิธีการปกติไส้อยู่ข้างล่าง

อันนี้กะทิอยู่ข้างล่างไส้อยู่ข้างบน